หากนับดูแล้วตอนนี้มีพักการเมืองในไทยทั้งพักเก่าและพักใหม่
มากถึง แปดสิบสาม พักนะครับมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ยังไม่รวมกับพักการเมืองอีกนับสิบพักที่รอการรับรองจากกรกตอยู่
แต่ถ้าดูลึกลงไปในรายละเอียดจะพบว่าพักการเมืองจำนวนมากเด่นชัดขึ้นมา
โดยแยกเป็นรายภูมิภาคตามที่ฐานคะแนนเสียงของตัวเองมีอยู่
เพื่อหวังให้ได้คะแนนเสียงมากที่สุดในระบบจัดสรรปันส่วนผสมในการเลือกตั้งสอสอครั้งใหม่

รัฐธรรมนูลเปิดช่องให้พักการเมืองที่เกิดขึ้นใหม่
เก็บเกี่ยวคะแนนสะสมแลกกับที่นั่งสอสอจากระบบสัดส่วนผสม
จึงไม่ต้องแปลกใจที่จะเห็นพักตามภูมิภาคผุดขึ้นราวกับดอกเห็ด
ซึ่งหนึ่งในจำนวนนี้มีชื่อของพรรคเพื่อคนไทยรวมอยู่ด้วย
วิทยาอินาลาหัวหน้าพรรคและอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครพนม
บอกถึงเหตุผลการรวมตัวในครั้งนี้ว่า
ต้องการสร้างพรรคที่มาจากสายเลือดคนนครพนมแท้ๆ
หวังเรียกคะแนนจากคนท้องถิ่นโดยเฉพาะกลุ่มคนภูไทย
ที่มีกระจายอยู่ในหลายจังหวัดตามภาคอีสาน
ก็ได้เคยเข้าไปสัมผัส การเมืองหลายๆพรรคมาแล้วนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า
ตอนเราเข้าไปทำงานช่วยนั้น เราไม่มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอแนวคิด
แล้วก็วิธีการหรืออุดมการณ์ของตัวเอง
ตัวแทนของคนภาคอีสานที่เป็นผู้นำของประเทศเนี่ย
หรือเป็นตัวแทนของประเทศที่เป็นตำแหน่งสำคัญทางการเมืองเนี่ย

แต่วันนี้เนี่ย นะฮะ หัวหน้า พรรคเพื่อคนไทยเนี่ย
เว้าภาษาอีสานได้ เว้าภาษาภูไทยได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้รู้ว่าคนอีสานจริงๆเนี่ย เขาต้องการอะไร
เช่นเดียวกับพักสยามพัฒนาที่มีนายบุญส่งเกิดล้ำ
อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสระบุรี
นั่งเป็นหัวหน้าพักก็เลือกจังหวัดสระบุรีเปิดตัว
และเป็นที่ทำการใหญ่ของพักเช่นกัน
ยังไม่รวมกับพักเพื่อนไทยจากจังหวัดบุรีรัมย์
พรรคประชาธิปไตยเพื่อประชาชนจากจังหวัดสกลนคร
และพักรักท้องถิ่นไทยจากจังหวัดมหาสารคาม
ที่เลือกเปิดตัวและปักฐานที่มั่นเฉพาะพื้นที่ของตัวเอง
เมื่อหลายพักที่มีความคิดแบบเดียวกัน
คือต้องการได้คะแนนเสียงจากคนในท้องถิ่น
โดยเฉพาะภาคอีสานซึ่งมีเก้าอี้สอสอมากเป็นอันดับหนึ่ง
การเลือกตั้งรอบนี้จึงเป็นบททดสอบคะแนน
เฉพาะตัวของพวกเขาว่าจะสามารถเก็บเกี่ยว
ประกอบร่างเป็นที่นั่งเข้าสภาได้สำเร็จจริงหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน